สาวคนนี้อย่าเพิ่งพูดเรื่องของมีโค้งมีคู่อะไร
เพราะว่าเธอขอโฟกัสไปที่เรื่องงาน
ซึ่งงานใหม่ของเธอเนี่ยเธอเตรียมที่จะเป็นนางฟ้านะคะคุณ

มดเนี่ยไปสมัครเป็นแอร์ฮอสเตจของสายการบินสายการบินหนึ่ง
โดยสาวมดเขาก็ยอมรับเลยว่าอยากทำตามความฝันของคุณแม่ค่ะ
และตอนนี้นะคะก็อยู่ในช่วงของการรอผลตรวจสุขภาพแล้วนะ
แล้วก็เตรียมเทรนด์งานก่อนจะรับว่าถ้าเกิดว่าได้ทำอาชีพนี้จริง

ตรงนี้เนี่ยถามว่าถึงขั้นที่ต้องออกเลยไหมแล้วก็ไม่
แล้วก็คือเราก็ทำไปด้วยได้แล้วก็เราก็ยังสามารถรับงานอื่นอีกได้เหมือนกัน
ช่วงนี้ไปเทรนด์เนี่ยเราก็อาจจะแบบอาจจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันสักเท่าไหร่เลย
เพราะว่าเราก็อยากที่จะเต็มที่กับตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าระยะเวลาช่วงที่เทรนเนี่ยก็ไม่นานเท่าไหร่นะแฟนก็ที่คิดถึงก็อาจจะรอกันไปนิดนึงนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอก็ได้ทำตามความฝันของคุณแม่แล้วและแน่นอนเลยว่าโอ้โหคุณแม่ต้องปลื้มอกปลื้มใจมากสำหรับลูกสาวคนนี้นะ
ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนึ่งนักร้องสาวที่มีความสามารถรอบด้านนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้กำลังใจเธอแล้วเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีว่าจะได้เป็นนางฟ้าสมใจไหม
เธอแต่งชุดแอร์โฮสเตจแล้วจะสวยขนาดไหนเนาะ
สินะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะคุณผู้ชม